เหตุการณ์นี้เขาบอกวิ่งหนีตายกันทั้งบ้านเลยค่ะ
ถนนมันยุบแล้วมันดึงบ้านทั้งหลังพังลงไปอะค่ะ
เขาบอกว่าอาจจะมาจากการก่อสร้างโครงการของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งค่ะ

ถอยไปเลยถอยไป
ถนนทั้งถนนก็เป็นบ้านกูบ้านเบียร์
หมดเลยอะบ้านทำเป็นแสนโอ้โหตายแล้วกู
โอ้โหเป็นบ้านใครก็ร้องโอดโอยกันทั้งนั้นนะคะ
เจอแบบนี้นะคะบ้านมันค่อยซุดลงไปพังทั้งหลังนะคะ
แล้วสังเกตตรงถนนดีมันก็กำลังยุบเหมือนกันค่ะ
เจ้าของบอกวิ่งหนีออกมาแต่ตัวจะเข้าไปก็ไม่กล้าแล้ว
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันซุดลงมาแล้วอะนะคะ
ไปถามคุณมณฑการซึ่งเล่าให้เราฟังบอก
เมื่อเช้าเนี่ยแม่กับน้าชายแม่อายุแปดสิบนะ
อยู่ในบ้านได้ยินเสียงดังเหมือนบ้านมันลั่นอยู่

สักครู่หนึ่งค่ะถนนหน้าบ้านมันซุดตัวลง
แล้วบ้านก็ถูกดึงจมลงไปแบบนี้ค่ะ
คือลงมาประมาณสามเมตรได้
ตัวบ้านหลังคาแตกร้าวทรัพย์สินเสียหายทั้งหมด
โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
คาดว่าน่าจะเกิดจากโครงการก่อสร้างอุโมง

เพื่อที่จะนำกระแสไฟฟ้าไปป้อน
ให้กับโครงการรถไฟฟ้าที่ถนนสุขุมวิทย์

กว้างลึกประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตร

ก็อาจจะทำให้ดินข้างล่างมันสไลด์
แล้วดึงดินใต้ถนนซุดตัว
ก็เลยลามมาดึงบ้านของเธอลงไปด้วยทั้งหลัง
มาพูดคุยและแจ้งว่าจะรับผิดชอบนะคะ
ส่วนรายละเอียดลึกเดี๋ยวคงต้องพูดคุยกันต่อค่ะ

บ้านซุดพังลงมาแบบนี้เลยค่ะ